ที่บ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่ยังท่วมอยู่ทุกๆเนี่ยจะทำยังไง ผมผมผมว่า

พอตกถึงเย็นเนี่ยเราไม่เราไม่พออบจหยุดเรือเมื่อไหร่
พี่น้องประชาชนไม่ไม่สามารถข้ามเมืองวาลินได้
เพราะว่าเรือไปได้แค่เย็นพอมันมืดแล้วมันไปไม่ได้แล้ว
พอเมื่อเสร็จวันนั้นเราได้ทดลองดู
เราออกนอกเส้นทางมันลมมันพัดลงไป น้ำมันพัดแรงมาก
มันดึงลงไปสองลำ ใช่ครับน้ำ
ตั้งแต่วันนั้นมาผมก็ได้สั่งการทั้งหมดว่า
หลังจากหกโมงเย็นหรือตะเวนตกดินนี้เราจะเลิกเลย

จะไม่มีไม่มีว่าต้องขอ

แล้วถ้าเกิดเย็นเขาไม่มีเรือแล้วเขากลับบ้านยังไงฮะ
ก็ต้องบริหารเวลานิดนึงถ้าเราปล่อยเข้าไปเนี่ย
แล้วพอเกิดอันตรายพวก พวกเรานี่จะโดนหมดเลยนะ แล้วเสื้อเสื้อชูชีพนี่ก็สำคัญ ถ้าเขาลงเรือ เกิด

ขณะนี้ อบจเรามีเรือท้องแบนเพียง สิบหกลำ ครับ ผมกำลัง
คาดว่าในอาทิตย์หน้าคงจะหาได้ไม่เกินอาทิตย์หน้า

จะขออีกสักไม่จะเป็นเรือไฟเวอร์ครับ

เดี๋ยวนี้เรามีปัญหาก็คือคนไข้คนป่วยคนเจ็บคนอะไร
ชาวบ้านนี่ฮะเวลาติดอยู่ที่น้ำนี่ไม่มีใครไปดูแล
ทุกวันนี้เราต้องใช้รถของเรานี้หกล้อเพื่อขนส่งพยาบาล
ข้ามจากโรงเรียนเบนนี้มาแล้วก็เอาไปปล่อยลงตาม
คือตามกลุ่มที่น้ำท่วมขังฮะคือทาง
เพื่อเพื่อจะได้ดูแลพี่น้องประชาชนด้วย
เท่ากับว่าทางจังหวัดเนี่ยท่านนายกอบจบอกว่า
ในส่วนอบจเนี่ยมีเรือแค่สิบหกลำ

ในการคอยบริการช่วยเหลือชาวบ้าน

มันน้อยมาก แล้วแล้วส่วน ส่วน น้อยใช่ไหมพี่บินน้อยใช่ไหม หาที่ไหนจะหาได้ที่ไหน

แต่ของเรานี่ไม่เพียงพอขนาดเราว่าเราบริการตลอดแล้ว

คือต้องต้อง แต่ก็จะพยายามหาเรือไฟเบอร์
เพื่อจะให้ตามหมู่บ้านต่างลงไปที่ชุมชนที่น้ำท่วมขัง

อบจก็ต้องเอาเรือไปที่พิบูลวังสาหารตานสุม

มันกระจายอุดรหนองบัวลำพูทุกพื้นที่

แล้วก็ภาคราชการนี่ก็มีการบูรณาการนะครับ เคลื่อน
ปากมูลนี่ปล่อยน้ำแต่วันที่ สามสิบ กรกฎาคมนะฮะ
ก่อนที่ เป็นเดือนหนึ่งนะครับ

ทีนี้มีน้ำมาเติมมันก็เลยทันทีเลยฮะ

เพราะฉะนั้นถ้าฟังกันในวันนี้เนี่ย
แน่นอนว่าอย่างน้อยอีกเป็นเดือน

กว่าจะไล่น้ำลงแม่น้ำโขงหมด ครับ

เอาเส้นทางระยะสั้นตรงนี้ก่อน

ระยะสั้นให้เดินทางได้ แต่ระยะยาวเนี่ยก็ไปว่ากันอีกที
ต้องร่วมมือกับทางจังหวัดแล้วก็ มีพวกสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่จะช่วยผลักดันงบประมาณให้เรา
แต่พี่บินมาช่วย โดยมีรัฐบาลนี้ต้อง ให้การ
มาช่วยอยู่บ่อยบอกว่าศูนย์อพยพดูแลตรงนี้หน่อย
ไม่มีเต็นท์ต้องไปเช่าเต็นท์เองเต็นท์ก็ราคาพันห้าสามพันขึ้นราคาไม่มีปัญญา บางทีต้องไปนู่นไปไกลๆเขาก็เป็นห่วงบ้านเขาก็อยู่ที่บ้านก็อันตราย บางที่ไฟก็ตัดช้าบางที่ก็ไฟก็ตัดเร็วอยู่ที่การโทรไปบอกการไฟฟ้า ครับ ครับ
ผมเหลือเวลาอีกสองสามนาที ให้แต่ละท่านเนี่ย

จริงแล้วผมรู้ว่าทุกที่

อยากจะให้มีการดูแล
ในการเยียวยาให้ให้เร็วแล้วก็ให้มากกว่านี้นิดนึงนะครับ
แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับคนป่วยนะครับเนี่ยมีปัญหาเรื่องคนป่วย
ว่าเราจะมีรถรับส่งมีเรือรับส่งคนป่วยบางทีฉุกเฉิน
เราบางทีหาไม่ได้ มันมีปัญหาตรงนี้เท่านั้นเองนะครับ
แล้วส่วนเรื่องผู้ที่อยู่ในบ้านนะครับที่ไม่ออกไปไหนเนี่ย
ผมจะช่วยเหลือพวกนี้มากมากที่สุดจะเข้าไปด้านในคนที่ไม่ออกมานะครับ
แบบนั้นก็ถ้าเกิดบ้านชั้นสองอยู่ไม่ได้แล้วก็ออกมาเถอะครับนะอย่าอย่า
อย่าแบบ ห่วงของมากเกินไปกว่าห่วงชีวิตตัวเอง
นะครับยังไงก็ทุกคนเป็นกำลังใจให้นะครับผม อ่าเอาท่าน
ราชธานีทุกยี่สิบห้าอำเภอแล้วครับ ครับ
ว่าน้ำท่วมเที่ยวนี้ครับ
จะออกดูแลพี่น้องทุกพื้นที่ให้ถึง

ข้าวสารอาหารแห้งหรืออะไรต่าง
ที่จะไปบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้อง

เพราะว่าเรามีสจทั้งสี่สองพื้นที่ ครับ
ร่วมมือกับทางอำเภอต่างเพื่อดูแลพี่น้องประชาชนให้ถึงที่สุดครับ
เราจะไปไม่ทิ้งประชาชนไว้ข้างหลังครับ
ผมอยากจะขอบพระคุณนะครับไม่ว่าจะเป็น ส่วนของ ทุกภาคส่วนที่เข้ามาช่วย
นะครับไม่ว่าจะเป็นทางราชวงศ์เองนะฮะครัวพระราชทานต่างๆนะครับ
มาถึงตั้งแต่วันแรกนะฮะถุงยางชีพพระราชทาน นะครับ ครับ
รวมไปถึงสภากาชาติไทยนะฮะส่วนราชการนะฮะกองทัพเองนะฮะ
มทบสองสองในกองบินยี่สิบเอ็ดตำรวจนะครับ
รวมไปถึง จิตอาสาที่มามาช่วยงานนะครับ
แล้วก็ โดยโดยเฉพาะนะฮะมูลนิธิต่างๆไม่ว่าจะเป็นร่วมกตัญญูที่เคยมาช่วยเราตลอดนะครับ
ป่อเต็กตึงเองฉะเชิงเทราผมเห็นเยอะมากนะครับคือ
คือเราอยู่ในเส้นทางที่น้ำท่วมเราก็จะเห็นว่า ทุกภาคส่วน
กรมจิตอาสาภาคเอกชนต่างมาร่วมไม้ร่วมมือกัน
ตอนนี้คือน้ำใจที่ผมมองว่าทุกคนเนี่ยเวลามันเดือดร้อนมีความจำเป็นนะครับ
จังหวัดอื่นอาจจะไม่มาช่วยเยอะแต่ว่าเนี่ยน้ำใจของคนอุบลเขา

ก็มาร่วมมือร่วมใจกันสู้กันต่อไปน้ำสู้เราเหลือเกิน
นี่ฝนมาอีกแล้ว เราก็ต้องสู้กับมัน
ครับแหนต้องสู้ครับ วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบพระคุณครับขอบคุณครับ ครับ ครับทั้งหลายทั้งปวงแล้ว
พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดอุบลร่วมกับ พ่อค้าข้าบดีและหน่วยราชการทุกหน่วย
ทุกคนนี้เราช่วยกันทุก ได้ครับ ครับขอบพระคุณจริงๆฮะ ช่วยกันทุกฝ่ายครับ
ขอบพระคุณทุกท่านนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านชาวอุบลแล้วก็ทุกพื้นที่ที่ต้องเจอกับน้ำอยู่นะครับ
เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง